ท่านผู้ชมครับความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นที่นางกันนิกาถูกลวงไปแล้วก็ฆ่าชิงทรัพย์เอารถกระบะไปด้วยเงินหนึ่งแสนด้วย
เมื่อวานนี้ตำรวจเนี่ยแถลงผลจับกลุ่มคนร้ายไปหกคนนะฮะ
หนึ่งในนั้นเนี่ยคือนายประสิทธิ์คนที่รู้จักกันแต่ว่าเขาหนีไปจังหวัดตาก
ไปกินยาฆ่าตัวตายที่นั่นตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาล
วันนี้ตำรวจคุมสี่ในหกนะฮะ
คนนี้เป็นแก๊งโจรกรรมรถที่รับรถเป็นทอดเพื่อจะเอารถกระบะของผู้ตายเข้าไปขายต่อ
ใช่เป็นแก๊งที่ทำเป็นอาชีพเลยนะคะใช่ฮะส่งแบบชิ้นส่วนรถไปแบบข้ามประเทศอะ
คือตำรวจเนี่ยได้กล้องวงจรปิดภาพเป็นจุดจุดจุดเลยนะฮะ
วันนี้ก็เลยพาไปชี้จุดต่างที่ไปรับรถจากนายประสิทธิ์
คนที่พานางกันนิกาเข้าไป แล้วก็ไปล่อลวงเข้าไปแล้วก็ไปฆ่าชิงทรัพย์เขา
เอารถกระบะเข้ามาขายต่อด้วยสพบ้านฝางคุมตัวไปนะครับ
มีนายทศพรนายพนม นายวรวิทย์แล้วก็นายสลาวุธไปชี้จุด
เขาจะเป็นลักษณะในหน้าเป็นคนที่ติดต่อลูกค้าให้อีกทีนึง
ผมใช่นะรถผมใช่ ตรงนี้ใช่ไหมมาเช็ครถกันตรงนี้ใช่ไหม เราเราคุยกันแบบง่ายๆมันจะได้ง่ายขึ้น
คือว่ารับรถตรงนี้ ส่วนที่ว่าพ่อลุงไปรับรถตรงนั้นไปคนเดียวใช่ไหม คนเดียวแต่ชุดเราทั้งหมดเช็ครถอยู่ตรงนี้
หันหน้า หันหน้ามามองกล้อง เออ หันหน้า
ชี้ชี้ชี้จุดชี้จุดที่รับรถหันหน้ามาที่กล้อง
จุดแรกตำรวจคุมตัวนายพนมไปชี้จุดที่มารับรถจากนายประสิทธิ์นะครับ
หลังจากที่ลงมือทำร้ายนางกันนิกาเจ้าของรถจนเสียชีวิตแล้ว
มารับที่หน้าบริษัทรับติดตั้งกระจกในตะบนเมืองเก่า
มีหลักฐานจะเห็นว่านายประสิทธิ์ขับรถกระบะมาจอดทิ้งไว้ นี่ฮะตามเวลาเนี่ยก็คือ สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ
จากนั้นสิบเจ็ดนาฬิกานายพนมมาที่ร้านแล้วก็ขับรถกระบะของนางกันนิกาออกไป นี่นะฮะ
จุดที่สองเป็นจุดในอู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งในพื้นที่บ้านโนนตุ่นนะครับตะบนเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
จุดนี้ตำรวจคุมตัวทั้งสี่คนมาชี้จุดเพราะจุดนี้นายพนมพานายวรวิทย์นายสลาวุธและนายทศพรมารับรถ
เพื่อเอาไปขายต่อในพื้นที่อำเภอตาพระยาจังหวัดสาแก้ว นี่ฮะหลังจากชี้จุดรับรถทั้งสองจุดเสร็จ
ตำรวจก็คุมตัวไปที่สพบ้านฝางเพื่อเตรียมส่งฝากขังต่อ
ศาลจังหวัดขอนแก่นเนี่ยท่านก็ประชุมพิจารณาแล้วก็ให้ผู้ต้องหาทั้งห้าคนเนี่ยได้รับประกันตัวนะครับ
โดยใช้หลักทรัพย์ ประกันตัวเป็นเงินสดหนึ่งแสนบาท
ทั้งห้าคนได้ประกันตัวนี่ก็รีบขึ้นรถที่ญาติมารอรับที่หน้าโรงพักออกไปทันที

นายวรวิทย์นะครับทุกผู้ชมครับวรวิทย์ชูแก้วอายุสามสิบสี่ปีเสื้อสีแดงฮะ
ที่ขับรถผ่านวงจรปิดแล้วก็จะจับภาพเอาไว้ได้นะครับ
ทีมข่าวเราก็พยายามไปสอบถามนะเขาเปิดเผยนะเขาบอกว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องการฆ่านางกันนิกาเลยนะ

ไม่รู้จักนางกันนิกาไม่รู้จักนายประสิทธิ์เป็นการส่วนตัวด้วย
วันเกิดเหตุเนี่ย ก็คือมีลูกค้าเนี่ยจ้างให้เขามารับรถกระบะ คันของนางกันนิกา
จากนายหน้าขายรถเท่านั้นนี่ฮะเขาคือคนนี้ ที่ขับแล้วก็เปิดกระจกแล้วก็ขับไปเนี่ย
เขาบอกเขาไม่รู้เลยว่ารถกระบะคันนี้เนี่ยมันคือรถที่เขาฆ่าชิงทรัพย์กันมาแล้วจะไปขายต่อ
นี่ฮะ พอเขารู้ข่าวว่าเอามีภาพเขาอย่างนี้เขาก็แสดงความบริสุทธิ์ใจด้วยการมามอบตัวกับตำรวจทันที
ขอยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องรู้เห็นอะไรเลยแค่ถูกอ่าเนี่ยให้มารับรถขับรถต่อไปแค่นั้นเอง
นะฮะลักษณะเหมือนกับซื้อขายรถทั่วไปไม่อย่างนั้นเขาจะเปิดกระจกขับรถอย่างนี้เหรอ ก็ไม่รู้ครับเขาให้มาซื้อรถเฉยๆครับ ไม่รู้ครับผมมารับซื้อรถปกติครับ
ครับผม รู้ไหมเป็นรถคนตาย ไม่รู้ครับ ตอนพี่เห็นข่าวรู้ไหมว่า
มันมีเป็นข่าวแล้วว่ารถคันนี้ถูกโจรกรรมมา คำสั่งที่เขาบอกเขาบอกเป็นรถที่เป็นรถจำนำหรือรถอะไรพี่ ก็ไม่รู้อีกครับ ก็ไม่รู้ครับเขาให้มาซื้อรถเฉยๆครับซื้อรถปกติครับ เป้าหมายพี่จริงๆแล้วต้อง
ก็คือซื้อรถก็กลับครับครับผม

ครับผม ครับผม ครับผม ครับผม ไม่เกี่ยวครับไม่รู้ครับมาซื้อรถ ขอบคุณครับไม่เกี่ยวกับการตายเนาะ ครับผมยืนยันนะพี่เนาะ โอเคไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิต กันนิกาเลย
ปกติครับ ไม่รู้ไม่รู้ กับประสิทธิ์ก็ไม่รู้จักเป็นการส่วน

ซื้อปกติครับ เราได้คุยกับภรรยาของนายสลาวุธซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหานะครับทุกผู้ชมครับ
เธอบอกว่าสามีของเธอไม่รู้จักกับนายประสิทธิ์อะไรเลยนะครับ
กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยสามีเนี่ยเป็นในหน้าในการขายรถยนต์
ได้รับการติดต่อจากนายพนมว่ามีรถหลุดจำนำจะเอามาขาย
แล้วก็ส่งรูปภาพรถกระบะคันนี้มาให้ดูสามีเธอก็ส่งรูปรถไปให้ลูกค้า
แล้วก็ตกลงกันที่ราคาหนึ่งแสนสองพันบาท จากนั้นลูกค้าก็โอนเงินเข้าบัญชีเธอ
แล้วสามีก็โอนไปให้นายพนมเก้าหมื่นห้าสามีเธอเนี่ยได้ค่าในหน้าเจ็ดพัน
อ่าก็เลยเป็นหนึ่งแสนสองพันแล้วเธอกับสามีก็ไม่รู้เลยว่าเงินนี้เนี่ย
มันถูกส่งต่อแบ่งไปให้ใครอะไรยังไงบ้างผ่านไปสองวันมีข่าวนางกันนิกาเสียชีวิต
เริ่มพูดถึง ลูกค้าเรื่องรถกระบงรถกระบะอะไรพวกนี้มีปัญหาเป็นรถที่ถูกฆ่าชิงทรัพย์อะไรมาหรือเปล่า
ด้วยความที่บัญชีการโอนเงินผู้ซื้อเนี่ยมันเป็นชื่อเธอทำให้เธอกับสามีเนี่ยรีบมาพบตำรวจ

รู้จักกันอยู่กับผู้ตายเนี่ยแล้วเขาก็มารับผู้ตาย
ก่อนที่ผู้ตายจะหายตัวไปพร้อมกับเงินสดหนึ่งแสน
แล้วก็รถกระบะคันนั้นนายประสิทธิ์เนี่ย
หนีไปถึงจังหวัดตากนะครับเจ้าหน้าที่ตามไปจับตัวได้ที่นั่น
ตอนนั้นเนี่ยนายประสิทธิ์เนี่ยไปอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
ไปกินยาเป็นน้ำยาล้างห้องน้ำนี่ฮะเพื่อจะฆ่าตัวตาย
สุดท้ายก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตอนนี้อายัดตัวอยู่นะครับ
เดี๋ยวถ้าแพทย์อนุญาตให้ส่งตัวมาที่สพบ้านฝางได้

ผลชนะสูตรเบื้องต้นของนางกันนิกานะครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยพบว่าถูกทำให้หมดสติก่อนนะฮะ
ไม่ใช่การถูกรัดคอให้ขาดอากาศหายใจ
หรือว่าใช้ของแข็งทุบที่หน้าผากจนเสียชีวิตนะครับ
ถูกทำให้หมดสติก่อนทีนี้ก็ต้องรอสอบปากคำนายประสิทธิ์ว่า
มีใครที่ร่วมขบวนการในการฆ่านางกันนิกาบ้าง
แล้วเรื่องโจรกรรมรถเนี่ยมีใครรู้เห็นแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ